เป็นไงบ้างคะมาพบตำรวจแล้วตำรวจว่าไงบ้าง

จะให้การเป็นหนังสือในภายหลัง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนนัดเมื่อไหร่อะคะ
เอ่อ

มีความกังวลใจไหมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าตัวตัวหนูเองไม่ได้มีความกังวลใจนะคะ
อันนี้เรา เราเตรียมพร้อมทั้งกายและใจในการที่จะรับมือกับเกมรัฐบาลนะคะ
แล้วเราก็จะเดินทางนี้อย่างรอบคอบให้ได้มากที่สุดค่ะ
นาย ยัง ต่อสู้ คดียังไง ด้วยความ เจตนาตั้งคณะกรรมการปรองดองที่มีแนวคิดจะตั้ง สิบปี
หรือว่ามันไม่ถูกต้อง คือคนกลางอะค่ะ
ไม่สมควรที่จะต้องมีสิ่งที่ประชาชนอยากได้
อำนวยพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนในการแสดงออกสิทธิเสรีภาพ ปัญหาของประชาชนไม่
สามารถที่จะมีใครพูดแทนได้ทั้งหมดนะคะ ตัวแทนที่จะที่
รัฐบาลอยากจะนั่งเข้าไปพูดคุยเนี่ย เราต้องเรียนตามตรงว่าตัวแทนไม่สามารถที่จะบอกถึงปัญหา
ที่พี่น้องอีกหลายอีกหลายล้านคนได้
เจอได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากรัฐบาลอยากจะรับฟังเอ่อ

หรือว่ารับฟังของปัญหาของประชาชนจริงๆ
ควรต้องรับฟังประชาชนจากประชาชนเองเลย
อาจจะมีเวทีในการ
เปิดรับฟังความคิดเห็นในมหาวิทยาลัยก็ได้
ตามแบบเก่าๆหรือว่าจะเป็นรูปแบบใหม่
แนะนำนะคะ อย่างเช่นการมี call center หรือว่าการ
รับฟังข้อเรียกร้องผ่านซูมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูว่า รัฐบาลมีต้นทุนมากพอ
มานี่ตรงนี้จริงๆเข้าร่วม เอ่อส่วนตัวหนูมองว่าก็การเข้าร่วมจะไม่ได้สร้างอะไรให้ดีขึ้นนะคะจะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น คนกลางจะยิ่งทำให้ปัญหาที่ ที่
ล่อแหลมหรือว่าปัญหาที่เอ่อ
เด็นอาจจะถูกกวักเก็บไว้ใต้พรมต่อไป ซึ่งหนูไม่ต้องการแบบนั้น
หนูมองว่าปัญหาในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม
ประชาชนควรต้องมีสิทธิเสรีภาพพอในการที่จะพูด
แล้วก็ควรจะต้องมีการแก้ไขปัญหานี้
จากการที่คนที่เห็นต่างกัน

หนูว่ามันเป็นการหาทางออกได้ดีกว่าค่ะ เรียนถามว่าเบื้องต้นขั้นตอนทางทนายความ
รับ
คำสั่งอีกทีวันที่แปดธันวาคม นัดฟังคำสรุป
สำนวนคำสั่งของพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งครับ
ก็คือเบื้องต้นต้องใช้หลักฐาน

ช่วงบ่ายจะมาอีกมี

คนครับ ครับ ก็แต่ว่าให้การยืนยันว่าให้การปฏิเสธ

ใช่ครับ ดีครับ
ชุดเดิมครับชุดเดิมครับ

ก็คือเดี๋ยวบ่ายโมงก็ต้องมาอีกรอบ ครับผมครับ โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ่ายโมงแล้วมา